อีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนก็ยังคงค้างคาใจอยู่เหมือนกัน

ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงเขาออกมาพูดแล้ว
ออกมาเผยถึงสาเหตุที่จบความสัมพันธ์กับนักแสดงหนุ่ม
ว่าส่วนหนึ่งก็คือป้องไม่ชัดเจนในสถานะไง
ล่าสุดค่ะมาถึงคิวของหนุ่มป้องและออกมาเผยบอกว่า
ส่วนตัวไม่ชอบการออกตัวแรงในเรื่องของความรักตั้งแต่แรก
เพราะว่าป้องบอกว่ากลัวว่าเวลาจบไม่สวยแล้วจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
แต่เอาจริงก็ไม่เคยปิดบังสถานะนะ
และตอนนี้ทั้งคู่ก็สถานะคือเพื่อนกันส่วนตัวก็คืออยากมั่นใจก่อน
ถึงจะเปิดเผยเรื่องของความรักแล้วก็ย้ำว่าสเตตัส
ตอนนี้หนุ่มป้องโสดนะคะคุณค่ะ

คนรู้คนจับตามองนู่นนั่นนี่มันก็ยิ่งแบบมีปัญหา
หรืออะไรอย่างนี้หรือเราก็อยากจะให้แบบว่า
ผมไม่ชอบอารมณ์แบบว่าเปิดฉากอย่างเล้าใจ

ทำให้ความสัมพันธ์มีโอกาสไปรอดมากกว่า

โสดครับตอนนี้โสดครับ
คือพี่ป้องบอกว่าตัวเองไม่เป็นคนชอบอะไรที่แบบเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการ
เดี๋ยวคนก็จะพูดไปรักคนง่ายอีกแหละ
เพราะพี่ป้องเนี่ยมีข่าวว่าแบบเออคบผู้หญิงเจ้าชู้อะไรอย่างนี้ไง
ป้องก็เลยบอกว่าไม่อยากให้ออกตัวแรงเพราะหนึ่งก็คือผู้หญิงเนี่ยเสียหาย
ถูกต้องคือเขาย้ำแบบนี้ตลอดนะในทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์ก็คือแบบว่า
ตอนนี้เป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนเดี๋ยวถ้าพัฒนากันได้
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงก็จะแบ่งรับแบ่งสู้ประมาณนี้
เพราะถ้าบอกเป็นแฟนไปเลยเนี่ยคนที่เสียหายน่าจะเป็นผู้หญิงถูกต้อง
แต่ว่าตอนนี้ก็คือพี่ป้องโสดนะคะคุณ
อีกแล้วต้องบอกว่าโสดอีกแล้ว